เป็นเหตุการณ์ไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับคุณผู้ชมครับ
เกิดเหตุประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่จังหวัดปัตตานีกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ขณะออกลาดตะเวนตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ
ระหว่างทางถูกคนร้ายรอบวางระเบิด
มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตครับ

เกิดขึ้นสี่ทุ่มห้าสิบได้คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้
ขณะที่ชุดลาดตระเวนร่วมกับตำรวจสพยรังครับ
สอำเภอยะรังใช้รถสายตรวจออกลาดตะเวนเส้นทาง

ถูกคนร้ายครับรอบวางระเบิดแสวงเครื่องจนรถเสียหลักก่อน
แล้วก็ถูกคนร้ายมากระหน่ำยิงซ้ำ จากนั้นเกิดการปะทะกันขึ้นครับ
ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไปปลอกกระสุนปืนสงครามเนี่ยครับ
เกลื่อนถนนเลยกว่าหนึ่งร้อยปลอก เหตุเกิดบนถนนสายยะรังมายอ
หน้าสำนักงานเทศบาลตะบนยะรังหมู่สามตะบนยะรังอำเภอยะรัง
จังหวัดปัตตานีมีผู้เสียชีวิตสาม คน มีเจ้าหน้าที่ถูกสะเก็ดระเบิดนะครับ Tak udah hari ni petang.
และถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกห้าคนในเวลาไล่เลี่ยกันครับคนร้ายนะครับ
รอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าสามจุดจุดแรกในพื้นที่รอยต่อหมู่สี่และหมู่ห้า
ตะบนระแว้งอำเภอยะรัง ระเบิดนะครับ
ทำให้เสาไฟฟ้าขาดสองต้นแล้วก็เสาไฟโซลาร์เซลล์หนึ่งต้นล้มขวางถนนอยู่
จุดที่สองครับเป็นเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าเช่นเดียวกัน
ริมถนนสายปัตตานียาลาตะบนกระโดหมู่สองเขตรอยต่อ
ตะบนเมาะมาวีหมู่หนึ่งนะครับระเบิด เสาไฟฟ้าไปหนึ่งต้น
จุดที่สามคนร้ายระเบิดเสาไฟฟ้าแรงสูง
ริมถนนสายปัตตานียาลาหมู่ห้าบ้านพงศตาตะบนยะรัง
ได้รับความเสียหายโดยคนร้ายรอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าเพื่อสกัดกั้น
เมื่อกี้คุณผู้ชมสงสัยทำไมสามจุดระเบิดเสาไฟฟ้าหมดเลย ค่ะ
เพื่อสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ไงครับไม่ให้เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มที่
โดนระเบิดโดนยิงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามคนร้ายไงครับ
หลังเกิดเหตุนะครับพลตรีขจรศักดิ์อินทองครับ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี แล้วก็พลตำรวจตรีอาซานจันสิรินะครับ
ผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีนำกำลังชุดปฏิบัติการร่วม
ชุดสืบสวนเข้าที่เกิดเหตุครับสั่งการให้ไล่ล่าคนร้ายและปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
บริเวณที่เกิดเหตุในรัศมีห้าร้อยเมตรแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่ายี่สิบจุด
ประสานไปยังผู้นำท้องถิ่นให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการไล่ล่าคนร้าย
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบต้องการสร้างสถานการณ์
ทำไมมาสร้างตอนนี้ตอนนี้เรากำลังตั้งรัฐบาลครับ
และพยายามตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้วิสามัญแกนนำระดับปฏิบัติการที่มีหมายจับเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
เมื่อเดือนที่แล้วในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ